สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้พูดคุยให้หายคิดถึงนะคะ
กับอดีตวงแจ๋มอย่างพี่ปอนัทมนต์นั่นเองนะคะ
หายหน้าหายตาไปนานแต่ว่าล่าสุดกลับมาแล้ว
กลับมาพร้อมกับข่าวดีเตรียมแต่งแล้วจ้าติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับดาราสาวที่ใครหลายคนคิดถึงค่ะ
อยู่ข้างนั่งสวยเชียวนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊กกะลีน

โอ้โห คือตั้ง

มาเป็นศิลปินมันปรับตัวยังไงบ้างคะ?
กับเพื่อนอีกเจ็ดคนรวมเป็นแปดคน
ตอนนั้นก็เรียนอยู่ประมาณมสามเองนะ มสาม
ใช่ แล้วตื่นเต้นไหมคะแบบเฮ้ยมสามอยู่ดีเราต้องมาเป็นนักร้องแล้วอะ
ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่า สนุกมากกว่า
รู้สึกไงบ้างคะแบบมองย้อนกลับไปตอนนี้
ไปแล้วอายเขินมาก ไม่เพราะว่ามันมันมันตอนนั้นมันมัน happy มันสนุก อายทำไมอะ
คือมองกลับไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันเป็นช่วงเวลาที่ดี
แล้วเพลงมันก็ดีแต่ว่ามันเขินเพราะว่าแฟชั่นยุคนั้น
พี่แจ๊คนึกออกแบบว่ายุคนั้นถ้าเกิดมันเหมือนเราสิบกว่าปีเราย้อนกลับไป
เฮ้ยเราแต่งตัวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเราหน้าตาอย่างนั้นเหรอมันตลกดี
คือตอนนี้ก็คือสี่สาวนี่คือยังได้เจอกันอยู่ไหมค
เจอลูกเจอลูกสองคนลูกน่ารักมาก

แล้วก็มิเชลยังได้คุยกันอยู่อยู่เยอรมัน เดี๋ยวไว้งานปลายปีเขาก็มา
แอนนานี่เพิ่งเจอเลยนะคะบอกว่าแอนนาเนี่ยจะ คือปอปอไม่ได้เอารูปลงในในโซเชียลนะแต่ว่าเจอแล้วคุยกันอยู่เรื่อยๆแอนนากับคุณแม่น่ารักมาก
ปีแล้วมาทำงาน แต่ว่าช่วงหนึ่งปอก็ทำงานอยู่ดีๆนะคุณผู้ชมหายไปเลย

ซึ่งกลับมาคุณผู้ชมอย่างที่น้องปอบอกไปเซอร์ไพรส์มาก
น้องจะแต่งงานแล้วคือวันที่แปดมีนาคมคือปพระคพรจะมั่นแล้ว

พักขพรก็มั่นด้วยคนเดียวกัน
คือจะมั่นแล้วมั่นจริงใช่ไหมคะ

คือแล้วเจ้าบ่าวเหรอคะว่าที่เจ้าบ่าวคือใคร

เจ้าบ่าวคือใครคะพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็
ก็เจ้าบ่าวเป็นรุ่นพี่ของรุ่นพี่ที่ปอสนิทค่ะ

เขารู้จักกันมานานแล้วจริงก็เขาก็ตามเฟซบุ๊คก็คือ
เหมือนเรา เจอกันในโซเชียลกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง
เพราะว่าเราก็มีแฟนกันอะไรอย่างนี้
วันหนึ่งเราโสดแล้วก็เหมือนก็มาจีบอะเนาะ จริงก็สวยอะเนาะเออค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมั่นวันที่ แปด แล้วแต่งเหรอคะ

แล้ววงการล่ะคะคือจะทิ้งไปเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาทำ
แต่ว่าอีกหนึ่งอย่าง ที่หลายคนเซอร์ไพรส์ ค่ะ ค่ะ
คุณปอทำเกี่ยวกับกล้วยคุณผู้ชม

กล้วยที่ชื่อ Funky Fruit แต่เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะแตกลาย

อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่แจ็คกี้ค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐไทยรัฐทีวีของเราก็มี

พรีเมียมสุดๆเป็นกระเป๋าเดินทาง
ดีใจ นี่จะบอกว่า พนักงานยังไม่ได้เลยนะคะ
จริงป่ะ คะพี่ แจ็คเอาไปไหม ให้แขกพิเศษเท่านั้นเลย นะคะ โอ้ไม่เป็นไรโถ ขอบคุณน้องปอมากค่ะเห็นไหมเราได้กล้วย หลายอันด้วย ค่ะก็ งั้นแลกกับ กล้วยนะคะแลกกับกล้วย healthy ผู้สวยๆอย่างนี้ต้องกิน ของ healthy

อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ท้อกับหลายๆเรื่อง

เปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่